วันนี้เนี่ยเราธุรกิจเราขยายขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา
มันก็ภูมิใจมันก็มาพร้อมกับความกดดัน
คืออย่างมันก็เหมือนแบบสมัยเราเคยเก่งกีฬาแล้วเราเป็นที่หนึ่ง
พอวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าการรักษาที่หนึ่งมันยากกว่าการเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ย

แล้วก็ต้องรวมถึงการขยับขยายหาทีมงาน
หาคนเก่งๆมาร่วมทีมอะไรอย่างเงี้ยครับ

จริงๆตอนนี้เนี่ยด้วยยอดขายเราเข้าได้เลยนะครับ
แต่เพียงแต่ว่าเอาตรงก็คืออยากจะเขาเรียกอะไรนะ
เหมือนจบเรื่องบ้านเรือนหอหรือว่าเรื่องอะไรที่เรียบร้อยก่อนนะครับ
แล้วค่อยมองไปถึงตรงนั้นเต็มที่นะครับ
ครับ

ไม่ไม่ช้าก็เร็วตอนนี้วางแผนไว้ประมาณสามปีนี้ครับ
ตัวพี่พี่เชนเองเครียดหรือกดดัน เออ อะเอาใหม่ตัวพี่เชน

ว่าจริงๆตอนนี้ก็เหมือนเราก็โตขึ้นนะครับ
อายุเพิ่งขึ้นเลขสามก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์สามที่มันมั่นคง
แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับเนื้องานอะไรอย่างนี้ครับ
ช่วงนี้ก็คงมีปัญหาโดนลอกเลียนแบบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราก็ก็จัดการไปตามขั้นตอนครับ
ก็มีครับแต่ว่าเราไม่ไม่อยากเป็นข่าวเรื่องก๊อปปี้อะไรเงี้ย
เพราะว่าผมมองว่าการที่มาออกว่าของเราโดนก๊อป
วันนี้คนไทยมองว่ามันเป็นการสร้างกระแส
เราก็เลยจัดการเงียบๆหลังบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เยอะเหมือนกันนะเป็นหลายสิบล้านแต่จริงแล้วมันเป็นไปตามสัดส่วนของธุรกิจนะครับ
พอเราขายได้เยอะเราก็ทำการตลาดเยอะขึ้นครับ
ก็จริงแล้วก็มีอยู่นะก็คือยังกินข้าวอะไรกันตามปกติ
แล้วก็มีเวลาไปดูหนังกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไม่ค่อยได้แบบไม่มีอารมณ์มานั่งโพสต์หวานไงเพราะว่ามันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตัวพี่เคนเครียดขนาดไหนครับกับการทำธุรกิจ คือจ
จริงเขาจะกดดันตัวเองตลอดอยู่แล้วค่ะ
ว่าเขายิ่งยิ่งโตขึ้นอะแล้วเขามีพนักงานมากขึ้นแล้วแล้วมีตัวแทนมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็รู้สึกว่าเขาจะทำยังไงที่จะดูแลตัวแทนคนเหล่านี้ให้ทั่วถึง
ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นรวมไปถึงครอบครัวของคนที่มาอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจะกดดันแล้วเขาก็จะเครียดเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะบอก
เขาว่าเอ้ยใจเย็นๆนะโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ย ครับ เรื่องเรือนหอถึงไหนแล้วคะตอนนี้ ก็ยัง
เพราะว่าเหมือนเราก็ทำงานหนักด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้า

ยี่สิบห้าล้านเอ่อประมาณนี้ คนมีปัญหากับผู้รับเหมาบ้านเราโดน ไม่
ไม่มีเนอะหรือว่ายังไม่มี
แต่ไม่น่ามีเพราะว่า เพราะว่าสนิทกันไม่น่ามีไม่น่ามี
ใช่ค่ะ ครับอืม คาดหวังไว้ประมาณถ้ามันเสร็จสมบูรณ์มาประมาณกี่
ไม่อยากให้เกินสองร้อยตอนตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณร้อย
หกสิบแหละครับ คือรวมทั้งหมดทั้งตัวบ้านทั้งที่

อาจจะเป็น เป้าหมายชีวิตเราเหมือนเหมือนเราเราทำงานหนักกว่าคนอื่น
ชีวิตสักอันหนึ่งอะไรเงี้ยก็ก็ควรจะเป็นเรื่องบ้านมากกว่า
เยอะๆอย่างนี้กลัวจะเกิดประเด็นดราม่าใน ไม่มีครับอามาโดนะฮะทำทำธุรกิจ
ด้วยความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ่ายเงินเซ็นเช็คให้สรรพากรทุกเดือน
คือคือเราเติบโตมากับการทำคลินิก การเข้า เข้าตลาดอะไรทุกอย่าง ซึ่งตรงนี้เราเราเราต้องทำให้ถูกต้อง
และอีกอย่างการเป็นดาราเนี่ยถ้าทำผิดขึ้นมาก็ก็โดนหนักกว่าชาวบ้านเขาอยู่แล้วครับ
ผมว่ามันน่าจะเป็นความภูมิใจมากกว่านะ
คือคือถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเราเจ๊งเนี่ยค่อยเครียด
แต่เราทำแล้วเราเติบโตแล้วแล้วเป้าหมายคือการเข้าตลาดเนี่ย
ถ้าเราจะมาบอกว่าวันนี้เราขาดทุนวันนี้เราขายไม่ดี
มันก็คงเป็นเรื่องไม่ดีแต่ในเมื่อวันนี้เราเราเหนื่อย
เราเต็มที่กับมันแล้วเราเติบโตเราก็ควรจะบอกว่าเราเติบโต

อยู่แล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะมุมมุมของเราอะไรเงี้ย
เยอะขึ้นพี่เชนก็เลยบอกว่างั้นตามใจเจมเลย
คุยกับ interior เอา ก็เลย อืม เฟอร์นิเจอร์นี่ต้อง import ทุกชิ้นหรืออะไร
คือเจมมองว่าให้เป็น ชิ้นที่มันแบบว่าเราชอบ
มากกว่า แต่ว่าก็อาจจะมีบ้างบางชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม พ่อทำธุรกิจหนักอย่างนี้เรื่องทายาทที่พี่เชนบอกว่าซินแสที่ดูไว้ให้ ครับ ยังยังตามเป้าครับ
ก็ตอนนี้เหลือแค่ว่าจะคลอดเดือนไหนแล้ว เออ ฮะ เหลือเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัน ยังกับ
เหลือแค่คลอดเดือนไหนแล้วแล้วโอเคอะไรเงี้ยเออ
ก็นับนับเดือนไปเรื่อยๆแต่มันยังไม่ถึงเวลา
ยังยังไม่ได้ขอครับยังน่าจะเดือนสองเดือนเนาะ ใช่ค่ะ
ยังมีเวลาอีกสักเดือนสองเดือนอะไรเงี้ ยตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของธุรกิจก่อนครับ
เอ่อคงไม่ต้องขออะผมมั่นใจว่าผมน่าจะแข็งแรงพอ
เกณฑ์มันกำหนดไว้จะคลอดเดือนไหนปีไหนอย่างเช่นอ่าเมษายน เอ่อไม่ครับก็คงนับปกติเลยครับ ใช่ใช่ครับโอเค จ้ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง